เพราะว่าเกษตรกรที่นั่นเขาก็เพาะเห็ดขาย
แต่อันนี้ไม่ได้แบบไปเก็บตามธรรมชาติไง
แบบรวย

ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลวังแขม
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะตอนนี้เนี่ย
เห็ดที่ฟาร์มแห่งนี้ก็ต้องบอกว่ามียอดขายถล่มทลายนะ
ออเดอร์นี่รัวรัวไม่ขาดสายเลยถึงแม้ว่าเห็ดของเขาเนี่ย
จะมีมากถึงเจ็ดโรงเรือนและก็ออกผลผลิตทุกวัน
แต่ยังไม่พอต่อความต้องการของตลาดเลยคุณ

โอ้โหขายดีจริงนะแล้วที่สำคัญเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่า
เพราะเห็ดแบบนี้ ทำง่ายสร้างรายได้งามนะจ๊ะ
ดูบางคนบอกว่ามันจะยากหรือเปล่าต้องควบคุมอุณหภูมิหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณปกรณ์ชัยผาแดงหรือคุณแยม
เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาก็จะประสบความสำเร็จแบบนี้
ก็โอ้โหล้มลุกลุกคลานมาก่อนกันเนอะก็มีผิดพลาดกันบ้าง
คือก่อนหน้านี้เลี้ยงกบขายแต่ว่าไปไม่รุ่ง
หลังจากนั้นก็เลยมาศึกษาเรื่องของการเพาะเห็ดทางสื่อออนไลน์เนี่ย
โรงเรือนของเขาแบบนี้มีเจ็ดโรงอะ ทำดีเลยนะคุณใช่ไหมคะ ก็ดีนะ
แล้วก็เขาลองสั่งซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาทดลองเพาะเองสิบก้อนก่อน
ทำแบบเล็กก่อนนะคะมีพัดลมระบายอากาศอะไรต่าง
คือปรากฏว่าก้อนเห็ดที่ซื้อมาแล้วมาทดลองสิบก้อน
ให้ผลผลิตดีมากจากมีสิบก้อนสั่งเพิ่มมาเลยสองร้อยก้อน
จากสองร้อยก้อนไม่พอสั่งเพิ่มอีกห้าร้อยก้อนและล่าสุดเพิ่มอีก สองพัน ก้อน
ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการตอนนี้ขยายมาถึงเจ็ดโรงเรือนแล้ว
แบบที่บอกเห็ดที่ปลูกเนี่ยจะเน้นเป็นเห็ดนางรมดำ
แล้วเก็บดอกได้ทุกวันปลูกง่ายทนโรคแล้วก็แมลงนะคะ
ทุกวันนี้คุณประกอบชัยเขาขายเห็ดได้วันละห้าสิบกิโลกรัม
กิโลกรัมละหกสิบบาท
บวกลบคูณหารแล้ววันหนึ่ง สามพัน บาท

ผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาดูงาน

เราทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ

คนหันมาสนใจเรื่องของการทำการเกษตร

ดิฉันเคยไปดูที่หนึ่งเขาเพาะเห็ดในบ้านทาวน์เฮาส์

มันอยู่ที่เรื่องของการระบายอากาศกับความชื้น

เดี๋ยวนี้เขาก็มีเหมือนเป็นซุ้มเป็นโรงเรือนเล็กนะคะ
ที่เอาไว้ให้แบบว่าปลูกในพื้นที่เล็กก็มีเหมือนกัน
ลองศึกษาเรื่องนี้ดูนะคะ